ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันนะครับ
แน่นอนวันนี้ก็ยังคงพูดถึงเรื่องของการเมืองนะครับ
ลำดับบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ในพัก
โอ้โหคนในพักก็ตุ้มต่อม
เหมือนกันจะอยู่เซฟโซนอันดับต้นหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดไปอยู่ท้ายมันจะมีผลยังไง

ใช่ฮะสวัสดีอาจารย์สุภาพครับ
ดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ความตื่นเต้นไปอีกวันหนึ่งแล้วครับ
เมื่อเช้านี้ เพราะเป็นวันที่จับเบอร์พรรค
จับเบอร์พักว่าพักไหนได้หมายเลขประจำเบอร์พักเท่าไหร่
อันนี้ต้องลุ้นกันมาก
เพราะว่าเบอร์พักที่จับได้เนี่ย
มันจะสร้างความจดจำได้ง่ายหรือสร้างความจดจำได้ยาก
ก็ขึ้นอยู่ว่าจับได้หมายเลขอะไร
ถ้าจับได้หมายเลขตัวเดียว
อันนี้ สร้างความจดจำง่ายบอกชาวบ้านง่าย

โดยเฉพาะเบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์ยอดฮิตเลย
เหตุผลที่เบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ยอดฮิตเนี่ยมันฮิตกันมาตั้งแต่ในอดีต
ในอดีตเนี่ย คนต่างจังหวัด อ่านหนังสือไม่ออกดูเลขไม่เป็น
คนที่อ่านหนังสือไม่ออกดูเลขไม่เป็นเนี่ย
ผู้สมัครจะไปบอกว่าป้าเมื่อคลี่บัตรออกมาแล้วเนี่ย
ช่องบนสุดน่ะ ขีดช่องบนสุดเลย
นั่นแหละได้เบอร์หนึ่ง
แล้วสมัยก่อนเนี่ย คนดังในกรุงเทพผู้หลักผู้ใหญ่
คนมีอิทธิพลคนมีชื่อมียศมีตำแหน่ง
สู้ไม่ไหวในเขตเมืองในเขตที่ ประชาชน มีการศึกษามากๆ
ก็ไปหาจังหวัด ที่คนอ่านหนังสือ ไม่ค่อยออกหรืออ่านออกน้อย

พลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์เนี่ย เคยไปสมัคร สสแม่ฮ่องสอนนะครับ
ผมจำได้ตอนนั้นทำข่าวอยู่ ไปจับฉลากได้เบอร์
เอ๊ะแล้วจะบอกกับชาวเขาหรือคนที่อ่านหนังสือไม่ออกยังไงว่า

ก็ไปทำไปหาไม้ให้ลูกน้องไปหาไม้เหมือนไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ
วัดมาจากกระดาษข้างบนแล้วมาจนถึงเลขห้าเนี่ย
ยาวแค่ไหนก็ตัดตรงนั้นเลย
แล้วก็บอกว่าเวลาเข้าไปในคูหา
คลี่บัตรเอามาแล้วเนี่ยเอาไม้นี่แหละ
ทาบจากข้างบนลงมาถึงสุดปลายไม้

เลขห้าพอดีเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นสำคัญนะครับ

ความขลังของเลขเนี่ยอาจจะมีน้อยลง
คนที่ได้เบอร์หนึ่งเนี่ยหลุดลุ่ยแพ้หลุดลุ่ยไปก็ตั้งเยอะ
แต่ว่ามันจะมีผลสำหรับผู้สมัครสสเขต
เลขตัวเดียวเนี่ยจำง่ายกว่าเลขสองตัว
สสเขตเนี่ย เมื่อวานนี้ที่ได้คุยกันก็คือ
ในบัตรสสเขตเนี่ย ไม่มีทั้งชื่อพรรคไม่มีทั้งโลโก้พรรค

ซึ่งเมื่อวานประธานกกตอิทธิพรบุญประคองท่านบอกว่า
บัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ย มันต้องเป็นไปตามนั้นล่ะ
เพราะว่ากฎหมายต้องการให้มีความแตกต่างกันระหว่างบัตรสองใบ
บัตรเลือกพักก็ต้องมีชื่อพักมีโลโก้พัก
บัตรเลือกสสเขตก็ต้องไม่มีชื่อพรรคไม่มีโลโก้
มีแต่ตัวเลขอย่างเดียวเพื่อให้มันแตกต่าง
อ้าวผมก็บอกว่า ถ้าจะให้แตกต่างเนี่ยมันก็ทำได้เยอะ
เปลี่ยนแปลงสิครับเปลี่ยนสี
สสบัญชีรายชื่อเลือกพรรคอีกสีหนึ่ง
เลือกสอสอเขตอีกสีหนึ่งมันก็ต่างกันได้
ถ้าจะให้เกิดความแตกต่างตามกฎหมาย
มันดีกว่าที่จะปล่อยให้คนไปกาเบอร์ผิดกาเบอร์ถูก
เพราะเข้าไปในคูหาแล้วเนี่ย
เหลียวซ้ายแลขวาว่าเบอร์ที่จะเลือกเนี่ยเบอร์อะไร
จำมาก็จำไม่ได้ออกไป ออกไปดูข้างนอกคูหาใหม่ก็ไม่ได้
ข้างในก็ไม่มีใครติดให้ดู
อย่าลืมนะครับว่าการกาเบอร์ผิด ก็เท่ากับว่าเขาเสียสิทธิ์
เขาอุตส่าห์ตั้งใจจะลง ใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย
ตามที่กกตเชิญชวน แต่ว่าไปกาเบอร์ผิด
เพราะกกตพิมพ์บัตรโหล ไม่มีรายชื่อพรรคไม่มีไม่มีโลโก้พรรคให้
อันนี้ครับที่ผมคิดว่า ถ้าจะทำได้ก็ทำเสีย
อ้าวทีนี้ก็มาถึง มาดูผลการจับฉลาก คราวนี้ที่ตั้งข้อสังเกตนะครับ
หนึ่ง พักใหญ่ใหญ่เนี่ยคำว่าพักใหญ่ใหญ่
หมายถึงว่าพรรคที่ส่งผู้สมัครเกือบครบทุกเขต ไม่มีใครจับเลขได้เบอร์เดียวเลยครับ
ยกเว้นพรรคภูมิใจไทยที่คุณอนุทินจับได้เลขเจ็ด นอกนั้นเป็นเลขสองหลักทั้งนั้น
แล้วเลขสองหลักเนี่ยมันมีสองแบบนะครับ เลขสองหลักประเภทที่ทำเครื่องหมาย
ชูนิ้วได้ เช่น เบอร์สองสองเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกครับ
พรรคอะไรได้เบอร์สองสองรวมไทยสร้างชาติ ชูมือข้างละสองนิ้วก็เป็นสองสองได้
สองหนึ่งก็ชูนิ้วเดียวได้ แต่ว่าไอ้ที่ทำสัญลักษณ์ไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ
อย่างเช่น เบอร์สามเจ็ดอย่างเงี้ย เบอร์สามเจ็ดเนี่ยยังนึกไม่ออกว่า
ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย จะชูมือยังไงชูเลขสามพอได้
แล้วเลขเจ็ดมือขวาเนี่ยไปเอานิ้วมาจากไหน นิ้วก็มีแค่ห้านิ้ว
ฉะนั้นเบอร์สามเจ็ดเนี่ยไม่ได้ เบอร์อื่นๆอีกตั้งหลายเบอร์นะครับ
ที่ไม่มีทางชูนิ้วได้สร้างการจดจำไม่ได้
และเป็นพรรคใหญ่ๆทั้งนั้น สองหกของประชาธิปัตย์นี่ก็ไม่รู้จะชูมือยังไง
มือซ้ายชูเลขสองได้ แต่ว่ามือขวานี่มันมีแค่ห้านิ้ว
จะไปเอาจากไหนมาเติมให้เป็นเลขหก เออหนึ่งแปด หนึ่งแปดของพรรค
ชาติไทยพัฒนา จะชูยังไงหนึ่งแปด สองห้า สองห้านี่พอได้ สองห้านี่ชู
ข้างซ้ายเลขสอง มือขวาเลขห้าพอได้ อันนี้ คือความ จะเรียกว่า
ได้เปรียบเสียเปรียบกันทางการจับเบอร์ก็ต้องไปคิดกันว่าจะทำยังไงจะสร้างความจดจำ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าข้อท้วงติงของคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
กรกตควรจะฟังนะครับ วันนี้พอจับฉลากได้
ได้เบอร์แล้วเนี่ยไปส่งเอกสารตรวจสอบคุณสมบัติ นี่ตอนนี้ใกล้ๆเที่ยง
ผมยังไม่รู้ว่าการตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยมีพรรคไหนคุณสมบัติไม่ครบ
แล้วต้องถอนสมัครไม่ได้ แล้วถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งสมัครไม่ได้
พักที่อยู่ข้างหลังของพักนั้นเนี่ยต้องเลื่อนขึ้นมาหมดนะครับ
เบอร์เนี่ย ต้องเลื่อนขึ้นมาหมด ไอ้ที่เขาไปพิมพ์เบอร์ไว้แล้ว
พร้อมจะติดสติ๊กเกอร์แล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าพรรคใดพรรคหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า
เป็นโมคะสมัครไม่ได้เอกสารไม่ครบ มันจะยุ่งกันไปหมดเลย
คุณวราวุธถึงเตือนว่า ต่อไปเนี่ย กกต ต้องตรวจคุณสมบัติให้เรียบร้อยซะก่อน
แล้วค่อยมาจับฉลากไม่ใช่จับฉลากเสร็จแล้วไปนั่งตรวจสอบคุณสมบัติ
แล้วถ้าเกิดพรรคใดพรรคหนึ่งเดี้ยงขึ้นมาแล้วจะทำยังไง มันก็คลอนกันไปหมด
อันนี้ก็ ผมคิดว่าควรจะต้องเป็นเรื่องที่น่ารับฟังยัง ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหมายเลข เจ็ด
ทีนี้ มาถึงเรื่อง มาถึงเรื่องของบัญชีรายชื่อ
เรื่องของบัญชีรายชื่อ ลุ้นกันเถอะครับ
แต่ตอนนี้ทุกพัก ชัดเจนแล้ว
เขาคำนวณจากคะแนนที่คิดว่าคนจะไปใช้สิทธิ์
คือขณะนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบเอ็ด ล้าน
เขาคำนวณว่าคนจะไปใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ฐานเดิมนะ
เปอร์เซ็นต์ของห้าสิบเอ็ดล้านก็ประมาณสามสิบห้าล้านคน
สสบัญชีรายชื่อมีหนึ่งร้อยคน เอาหนึ่งร้อยไปหาร
มันจะคำนวณออกมาได้ว่า พักไหนจะได้คะแนนรวม
ถ้าได้ไม่ถึง สามแสนห้าหมื่น ไม่ได้สสแม้แต่คนเดียว
พักไหนได้คะแนนสามแสนห้า จะได้บัญชีรายชื่อหนึ่งคน
พรรคไหนได้คะแนนสามล้านห้าจะได้คะแนนจะได้สสบัญชีรายชื่อสิบคน
พักไหน ได้คะแนนรวมของพรรคเจ็ดล้าน ก็จะได้บัญชีรายชื่อยี่สิบคน
ฉะนั้นเมื่อคำนวณออกมาได้อย่างนี้เนี่ย
สอสอบัญชีรายชื่อแต่ละพรรคก็ต้องลุ้นให้ชื่อตัวเอง
สมมุติว่าพรรคที่สังกัดมีบัญชี จะได้สสบัญชีรายชื่อสิบคน
ต้องลุ้นว่าตัวเองอยู่หนึ่งในสิบไหม
ถ้าเกินหนึ่งในสิบไม่ปลอดภัย

นี่คือที่มาว่าตัวเลขจะลงตัว
เมื่อก่อนจะยื่นเมื่อเช้าเนี่ย
ได้ผ่านการปรับเปลี่ยนปรับแล้วปรับอีกต่อรองกันแล้วต่อรองกันอีก
พักที่คิดว่าจะได้ร่วมรัฐบาลเนี่ย
เขาก็มีวิธีการจะบอกกับคนที่อยู่ท้ายๆว่า
ถ้าคนข้างหน้าขยับไปเป็นรัฐมนตรีเป็นเลขารัฐมนตรี
เขาก็จะลาออกแล้วให้เบอร์ท้ายๆขยับขึ้นมา
สังเกตไหมครับของพรรคเพื่อไทยคราวนี้
คุณสนธิยาคุณปลื้มไปอยู่เบอร์เท่าไหร่ละเก้าสิบเก้า
หมอพรหมินก็ ไปอยู่ไปอยู่เบอร์ท้ายสุด
ก็แปลว่า ถ้าเขาเป็นรัฐบาล ไม่ต้องห่วง
เบอร์คนสำคัญสำคัญที่ไปอยู่ท้ายๆเนี่ย
จะมาเป็นฝ่ายบริหารจะมาเป็นรัฐมนตรี

ก็แล้วแต่ว่าแต่ละพักจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่
ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาล เป็นพรรคฝ่ายค้าน
ขยับไม่ได้ ไม่มีใครลาออกให้หรอกครับ
เพราะลาออกแล้วไม่รู้จะไปมีตำแหน่งตรงไหน
ฉะนั้นเรื่องของเบอร์บัญชีรายชื่อ
ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่หลังจากนี้ไป
ถึงแม้ว่าจบแล้ว ลงตัวแล้วสมัครแล้ว
แต่จะทำให้เกิดความกลุ่นข้องหมองใจในพรรค
อีกนานแค่ไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอาละ นี่คือเรื่องที่ต้องลุ้นกันวันที่สองวันนี้
วันที่ได้เบอร์พักแล้วแล้วตอนนี้ก็
จากนี้ไปเขาก็จะติดเบอร์พัก
ไปตามเสาไฟฟ้าต่างที่ว่างไว้
เขาก็ติดกันหมดพลึบเดียวเท่านั้น